สถานที่ที่เราไปกินของอร่อยกันบ้างดีกว่า
เพราะว่าคุณผู้ชมเองก็ไลน์มานะครับผม

คุณแบนบอกว่าวันนี้กำลังจะไปหาอะไรทาน

เป็นร้านอาหารที่เป็นระดับตำนาน

บอกเลยนะครับว่าการันตีความอร่อยแต่ว่ามันอยู่ที่ไหนและเป็นอะไร

นี่กุญเชียงฮะ

ก็คือเป็ดย่างหมูกรอบหมูแดง
ร้านนี้ชื่อว่าร้านชุนแสงนะครับ
อยู่บริเวณริมถนนวชิรปราการตำบลบางปลาสร้อย
อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี

ไปทานกันนะครับร้านเขาขายข้าวหมูแดงหมูกรอบ

เป็นของนายวิชัยหรือว่าคนแถวนั้นเขาเรียกว่าเฮียตง

มีด้วยครับเกี้ยวน้ำหมูแดงหมูกรอบ
สั่งได้เลยแล้วก็มีแบบเกี้ยวน้ำปูด้วยนะ

แต่ว่าเจ้าของร้านเขาก็เล่าให้เราฟังนะครับว่านี่
บรรยากาศในร้านคนมาต่อคิวเพียบเลย
ขายทุกวันโดยแทบจะไม่มีวันหยุดเลยนะครับ

แล้วก็บอกว่าร้านนี้ขายตั้งแต่ตนเองยังไม่เกิดเลยนะ
อ้าวแล้วใครขายขายยังไง
เขาขายไงตั้งแต่รุ่นคุณพ่อคุณทวดเขา
โอ้โหเขาขายตั้งแต่เขายังไม่เกิดไงเขาสืบทอดมา

หลายรุ่นครับเขาบอกว่าตัวเองเป็นรุ่นที่สองแล้ว
ที่มีขายอยู่ตอนนี้ก็มีหมูแดงหมูกรอบเป็ดย่าง
เกี้ยวปูเกี้ยวหมูโอ้ยเป็นสูตรที่โบราณจริง
ส่วนเมนูที่ทางร้านเขาขึ้นชื่อต้องไปทานให้ได้เลย
ข้าวหมูกรอบข้าวหมูแดงแล้วก็ข้าวหน้าเป็ดย่าง
ส่วนเกี้ยวหมูเกี้ยวปูเนี่ยควรจะสั่งมาด้วย
เพื่อสดให้มันคล่องคอเวลาทานข้าว
คุณพูดซะที่ฉันอยากทานข้าวหมูกรอบเลยนะ

ไม่ควรจะพลาดร้านนี้นะครับ
โอ้โหร้านชุนแสงอยู่ที่บริเวณ
ริมถนนวชิรปราการตำบลบางปลาสร้อย

แถมราคาไม่แพง สี่สิบถึงห้าสิบ บาทนะครับ
ไปทานกันได้อยู่แถวเขตเทศบาลเมืองชนบุรี